กันที่เรื่องนี้กันบ้างเชื่อว่าหลายคนเนี่ยสนนะแล้วก็แคร์ด้วย
สำหรับการคัมแบ็คของอุ้มลักษณะกลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ
โอ้โห หายไปนานนะคะกลับมาทั้งที
อันนี้จะต้องบอกว่าเห็นภาพแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ร้องซีซัดกันเล่นก่อนละกัน
จะบอกว่าเธอโพสต์ไว้นะคะว่าปิดตำนานแม่น็อตแม็กซิม
เล่มสุดท้ายของคุณแม่กับการกลับมาอีกครั้งของอุ้ม
ตามมาด้วยแฮชแท็กแม็กซิมไทยแลนด์คัมมิ่งซูนค่ะ
งานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีก็ไม่รอช้านะคะต่อสายตรงเลย
หาทีมงานแมกกาซีนหัวนอกสำหรับคุณผู้ชายนี่แหละ
แล้วก็ได้รับการเปิดเผยว่าภายในสัปดาห์นี้นะคุณ
แผงหนังสือจะร้อนฉ่าเพราะว่าการกลับมาถ่ายแฟชั่น
ปกแม็กซิมอีกครั้งของอุ้มลักษณะค่ะ
ทางพี่ป้อมลายครามค่ะผู้บริหารแม็กซิมนะคะ
ก็ได้ส่งภาพบางส่วนมาให้แฟนไทยรัฐทีวีได้ชมเป็นที่แรกด้วย

ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการวางแผงที่ช่างแม่
ถูกอกถูกใจแล้วก็ถูกที่ถูกเวลานะคะ
ช่วงนี้เดือนเมษาไงกำลังร้อนนะจ๊ะ
จากสาวอุ้มจะชาร์จแบตให้กับหัวใจ
แล้วก็ร่างกายมาแบบเต็มสูบแล้วนะคุณ

ที่ตั้งตารอชมผลงานเซ็กซี่ของเธอ
หัวใจได้สดชื่นกระชุ่มกระชวยกันขึ้นมาอีกครั้งด้วยจ้า
เห็นอย่างนี้ต้องบอกว่าของเขาดีจริงนะคะ
ฉันติดตามในอินสตราแกรมของคุณอุ้มลักษณะ
รวมไปถึงอินสตราแกรมของเทรนเนอร์ของคุณอุ้มนะ

แล้วก็คุณอุ้มเนี่ยเล่นฟิตเน็ตที่เดียวกับคุณใบตอง
เดี๋ยวลองถามคุณใบตองซิว่าทำไมไม่ได้เซี่ยวคุณอุ้มเลย

ซึ่งคุณใบตองบอกว่าคุณอุ้มในตัวจริงหุ่นดีมากค่ะ

อันนี้แหละเป็นผลผวงการออกกำลังกายสาวจ๋า